มาดูเรื่องนี้กันต่อหน่อยดีกว่านะคะสำหรับคนเบื้องหน้าเบื้องหลังในวงการบันเทิงเนี่ย
ก็ร้องครวนกันมานานแล้วบอกว่าคิดถึงบรรยากาศกองถ่าย
แต่ถามว่าสถานการณ์คลายล็อกแบบนี้แล้วถ่ายรายการถ่ายละครละครได้แล้วหรือยังนะคะ
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังค่ะเอาขึ้นภาพมาได้เลยคุณผู้ชมนี่หลากหลายเรื่องราวนะคะ
ที่เราต้องรับรู้ไปพร้อมกันเพราะว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะคิดอยู่ว่า
ทำไมอยู่บ้านดูละครละครรีรันวนกันไปวนกันมาเพราะว่าอะไรกองถ่ายละครที่เขาถ่ายกัน
ต่อช็อตวันต่อวันเนี่ยมันออกไปถ่ายไม่ได้นั่นเองนะคะศูนย์บริการสถานการณ์
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคค่ะออกมาตรการผ่อนปรน
เพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบกิจกรรมด้านต่างฝ่ายงานการถ่ายภาพยนตร์และวิดิทัศน์ค่ะ
เขามีการจัดประชุมเน้นย้ำข้อกำหนดเลยนะคะว่ายังไงบ้าง
ข้อหนึ่งค่ะเขาบอกว่าจำกัดจำนวนนักแสดงและทีมงาน
พยายามนะต้องไม่เกินห้าสิบคนต่อหนึ่งกองในหนึ่งวันค่ะ
สองค่ะตั้งจุดตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่
ให้มีบริการเจลแอลกอฮอลตามจุดต่างในกองถ่ายด้วย
ระหว่างรอการถ่ายทำทีมงานและนักแสดงต้องใส่หน้ากากอนามัย

ข้อสามค่ะโหลดแอปพลิเคชันไทยชนะ
เพื่อติดตามและประเมินผลว่าในวันวันหนึ่งคุณเดินทางไปยังจุดไหนบ้างนั่นเองนะคะ
ส่วนข้อสี่ค่ะเป็นการแยกสัดส่วนพื้นที่ในการทำงานของกองถ่าย
อันนี้เลื่อนออกไปก่อนได้เลยรวมไปถึงฉากบู้นะคะ
เพราะว่ามันจะมีการสัมผัสที่ใกล้ชิดกันมากนั่นเอง
หากว่ากองละครกองไหนฝ่าฝืนสั่งปิดกองได้ทันทีค่ะ

พร้อมให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังค่ะ
ในการทำตามมาตรการของรัฐด้วยนั่นเองค่ะ
ถ้าใครติดจากวงการบันเทิงไปสักคนหนึ่งเนี่ยมันเสียหายทั้งวงการเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องเราก็ต้องดูแลรักษา มาตรฐานการความป้องกันของเราให้มันดีที่สุด
เรายังต้องระมัดระวังนะครับก็ก็อยากให้ ทุกๆกองนะครับมีมีมาตรการที่ที่ป้องกันดูแลกัน
แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือเพื่อช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนๆให้กับทีมนักแสดงและกองถ่ายทุกคนด้วยค่ะ
ยังไม่ค่อยชินคือบางทีมันจะแบบมันจะมีขั้นตอนไง
พอพอคัดปุ๊บทุกคนต้องเอาเฟสชิลมาใส่

เช่นก่อนเขาเข้ามาฉากก็คือล้างมือ
อะไรอย่างนี้จับฉากเสร็จล้างมืออะไรอย่างนี้ครับ

ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ปลอดภัยใช้ได้ครับ

เพราะว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่บ้าน